โดยเฉพาะเรื่องของความรักที่หลายคนก็มองว่า
อดีตคนเคยรักของเธอเนี่ยดูจะไม่เหมาะสมกับสาวแพทย์สักเท่าไหร่
ก็เลยกลายเป็นที่มาของวลีเด็ดที่เธอเคยพูดเอาไว้
ว่าแพทย์ไม่ได้คบคนที่ฐานะ
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะโดนใจใครหลายคนเหมือนกันนะ
แต่ต้องบอกว่าก่อนที่เธอจะมาคบกับอดีตแฟนคนนี้
ที่กลายเป็นคู่กรณีแล้วก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
เส้นทางความรักของสาวคนนี้ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะคุณผู้ชม
เพราะดูเหมือนว่าแต่ละครั้งจะจบลงไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยค่ะ
นับประพาถือเป็นนักแสดงสาวที่มีทั้งความสวยและความสามารถ
ขณะที่นิสัยใจคอเพื่อนร่วมวงการต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าเธอคือดารานิสัยดีมีอารมณ์ขัน
แต่หากจะย้อนเส้นทางความรักครั้งเก่า
ดาราสาวคนนี้ก็ดูจะอาพับเรื่องความรักมิใช่น้อย
เริ่มตั้งแต่สมัยที่สาวแพทย์เข้าวงการใหม่
ตกเป็นข่าวกับหนุ่มในวงการมากหน้าหลายตา
อดีตนักแสดงจากเรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
ที่สาวแพทย์จะเริ่มคบหากับหนุ่มในแวดวงไฮโซ

ซึ่งปัจจุบันคือแฟนนุ่มของเพื่อนนักแสดงร่วมช่อง

ซึ่งความรักครั้งนั้นยังไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก
และดูเหมือนเพียงไม่นานก็มีอันต้องเลิกรากันไป
จากนั้นจึงมาคบกับไฮโซฮิมอิสริยะ
ซึ่งจะด้วยเหตุผลคนใดไม่เป็นที่แน่ชัด
ทั้งคู่ต้องจบความสัมพันธ์กันไปในที่สุด

ฝ่ายชายก็หันไปควงนางแบบนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์
ตกเป็นข่าวรักสามเศร้าอยู่พักหนึ่ง
ต่อมานักแสดงสาวก็คบหาดูใจเงียบกับไฮโซนิว
แต่ไม่ทันไรเจ้าตัวก็ประกาศหานุ่มคนใหม่มาดูแลหัวใจ
ส่วนสาเหตุการเลิกราแม้แต่สาวแพทย์เองก็ยังงง
เพราะจู่ฝ่ายชายก็หายตัวไปซะเฉยแบบไร้ร่องรอย
และไม่ได้บอกเหตุผลใดกับเธอ
ซึ่งความรักครั้งนั้นดูจะทำให้เธอเฮิร์ตหนักกว่าครั้งที่ผ่านมา
อกย้ำความอาพับรักของแพทย์ณปภาอีกครั้งกับชายหนุ่มที่ชื่อเตอร์
หลังจากที่เธอเปิดตัวกับสื่อมวลชน
โดยให้เหตุผลที่ฝ่ายชายเอาชนะใจเธอได้
ก็เพราะไม่รังเกียจครอบครัวของเธอ
ยังช่วยดูแลแม่ที่กำลังป่วย
แต่เพียงไม่นานแพทย์ก็ต้องช็อกหลังรู้ข่าวว่าแฟนนุ่มมีคดีติดตัว
ซึ่งแม้ว่าเธอจะยืนยันว่าพร้อมให้โอกาส

สืบเนื่องจากทัศนคติไม่ตรงกัน
อย่างไรก็ตามแม้จะเลิกรากันไป
แต่หลังจากที่อดีตคนรักถูกตำรวจจับ

เข้าไปเยี่ยมที่ห้องขังอย่างไม่ปิดบัง
และที่เป็นแผลสดสดร้อนก็คือแจ็ค
หนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง แปด ปี

เพราะความที่ชายหนุ่มเป็นคนจิตใจดี

แต่สุดท้ายเส้นทางความรักของเธอ

ตามที่ปรากฏเป็นข่าวคลึกโครมอย่างทุกวันนี้

เรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ

เพราะยังไงแล้วการที่คุณแพทย์เป็นคนกระตันอยู่
ก็ทำให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
แล้วก็เชื่อว่าจะได้รับสิ่งดีตอบกลับมา

กตัญญูถือว่าเป็นสิ่งสำคั่ ญนะคะคุณแต่ว่าก่อนหน้านี้สาวแพทเองก็เคยออกมาบอกนะคะว่าปีนี้เป็นปีชงของเธอและ เธอก็ไปแก้ชงมาแล้วแต่ก็ยังเจอกับเหตุการณ์นี้อยู่ ซึ่งเธอก็บอกว่าต่อจากนี้ก็คงจะต้องเดินหน้าทำบุญสะเดาะใชอ๋อ ค่ะอืม
เคราะห์กันต่อไป ทำจิตใจให้สบายนะคะ